คุณผู้ชมครับและอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเมื่อช่วงที่แล้วนะครับ
เราจะมีงานดีมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับ
ถือว่าเป็นงานที่เป็นการเปิดโอกาส
แล้วก็เพิ่มโอกาสทางธุรกิจรวมถึงต่อยอดความสำเร็จให้ด้วยนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์

และแน่นอนยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนด้วยนะครับ
นั่นก็คืองานสถาปนิกหกศูนย์นั่นเองนะครับ
ปีนี้ความยิ่งใหญ่จะเป็นอย่างไร

กับทางด้านของคุณสุภแมนมันคาครับ
จำกัดในฐานะผู้จัดงานสถาปนิก หกสิบ นั่นเอง

ปีนี้จะมีความยิ่งใหญ่อย่างไรบ้างครับ
ปีนี้นะครับเราได้รับเสียงตอบรับที่ดีนะครับ
จากผู้แสดงสินค้าทั้งรายเก่าและรายใหม่
แต่ว่าที่พิเศษก็คือปีนี้เสียงตอบรับจากผู้แสดงสินค้าต่างประเทศเนี่ย
มากกว่าปีที่ผ่านมาถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์

ใช่ครับก็คือตอกย้ำว่านี่เป็นเวทีแห่งโอกาสจริงครับ
ได้ยินว่าเรื่องของมาตรฐานในการจัดงาน
ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเขาด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผมคือเนื่องจากพื้นที่การจัดงานของเรานะครับ

คุณต้องเดินในงาน สิบห้า สนามฟุตบอล
แต่ว่ามีแต่สิ่งดีอยู่ในงานทั้งสิ้นเลย
ใช่ครับ แล้วก็มีเอ่อได้รับการรับรองจากสมาคมนะครับการจัดงานแสดงสินค้าโลกนะครับ นะครับ ครับ
รวมถึงจากผู้ชมงานที่มาจากทั่วทุกสารทิศในอาเซียนเลยนะครับ
ครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ได้รับการตอบรับอยู่แล้ว
แต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ สามสิบเอ็ด แล้วเออสามสิบเอ็ด
มีความพิเศษอย่างไรในครั้งนี้?
ในครั้งนี้นะครับเราจะพูดถึงในส่วนของคอนเซปต์หรือแนวคิดที่เป็นคำว่าบ้านบ้าน นะครับ ครับ
ซึ่งเราก็อยากจะสื่อถึงตัวเนื้อหาของการจัดงานเนี่ยไปสู่กลุ่มเป้าหมาย
หรือเอาหน่วยสถาปัตยกรรมที่ย่อยที่สุดเนี่ย มาสัมผัสกับคนกลุ่มคนเป้าหมายครับผม ครับอืมครับ
เราเห็นในภาพของการจัดงานเราย้ำกันซะหน่อยครับ
คุณสุภาแมนวันที่ในการจัดงานสถานที่ในการจัดงานฮะ
ครับผมวันที่ สองถึงเจ็ด พฤษภาคมนะครับ ตั้งแต่ สิบ โมงถึง สอง ทุ่มนะครับ
ครับ สิบห้า สนามฟุตบอลคือพื้นที่ในการจัดงาน ถูกต้อง
วันคือเวลาในการจัดงานนะครับ สองถึงเจ็ด พฤษภาคมนี้
คนก็จะถามว่าไฮไลท์ที่สำคัญของงานปีนี้มีอะไรบ้างครับคุณสุภาแมน
เอาที่พอจะพูดถึงได้หน่อยนะครับ เพราะไม่งั้นอธิบายคงไม่หมดใช่ไหม
ข้างเยอะครับเพราะว่าแต่หลักๆนะครับก็จะมีการเปิดตัวทับวัสดุก่อสร้างจากเกาหลีเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ครับ

ซึ่งผู้ชมงานจะได้เห็นดีไซน์ใหม่ๆ หรือว่าไอเดียใหม่ๆครับผม
รวมถึง สินค้าอย่างเช่น แชนเดเลียประดับเพชรชวารอฟสกี้จากสาธารณรัฐเช็กนะครับ ครับ

ของแปลกหาดูยากแล้วก็มีค่าสั่งตรงมาจากที่นู่น

หรือว่าไม้กันกระสุน ครับผมเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่จะมีการเปิดตัวนะครับ ครับอือฮึ อือฮึ
สินค้าเรามีเป็นนับแสนรายการครับในงาน
ของไทยเหรอฮะผู้ประกอบการไทย
ของไทยก็จะมีการแข่งขันกันในเรื่องนวัตกรรมค่อนข้างสูงนะครับ
เพราะเรามีการจัดประกวดนวัตกรรมด้วย ซึ่งเราจะเป็นการเชิดชูฝีมือของ ดีไซเนอร์ไทยในการออกแบบนะครับ ครับ ครับอื
โอกาสทางธุรกิจการต่อยอดต่างจะเกิดขึ้นในงานได้อย่างไรฮะ
ก็เนื่องจากงานนี้นะครับเป็นงานที่รวมผู้แสดงสินค้าจากทั่วภูมิภาคอาเซียนนะครับ
เรียกได้ว่าไม่ต้องเดินทางไปประเทศอื่นเลย

เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจนะครับ
เจรจาพบปะคู่ค้ารายใหม่นะครับ
รวมถึงเป็นการเปิดไอเดียแล้วก็มุมมองทางด้านสถาปัตยกรรม ครับ

นี่สำหรับกรณีของการเป็นผู้ประกอบการเองที่ได้โอกาสทางธุรกิจ
สำหรับประชาชนทั่วไปที่ไปชมงานได้อะไรบ้างครับคุณสุภาแมน

เนื้อหาของการจัดงานเนี่ยก็เราจะได้ทราบว่าสถาปนิกไทยเนี่ยมีฝีมือครับ
ฝีไม้ลายมือทัดเทียมต่างประเทศนะครับ
แล้วก็สัมผัสเทคโนโลยีซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ได้หาดูได้ง่ายๆนะครับ
เป็นของใหม่ของแปลกจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับ
คิดว่าไปเนี่ยได้ไอเดียอะไรติดไม้ติดมือเยอะแน่นอน
เพราะว่าเรื่องแบบนี้เหมือนเป็นนวัตกรรมที่มีการพัฒนาขึ้นทุกปีทุกปี
ปีที่แล้วอาจจะแบบอันนี้ทันสมัยแล้วแปลก ใหม่แล้ว แต่พอมาดูปีนี้ ใช่ครับ ใช่ครับ

ยิ่งกว่า อีกนะฮะ แล้วก็รอดูปีหน้ามันก็จะใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะครับครับผมครับผม
นี่คือสิ่งสำคัญที่เป็นเสน่ห์ของการจัดงานในทุกปีด้วยนะครับ
เห็นบอกว่านอกจากมีการของจัดแสดงสินค้านิทัศกาลต่างแล้ว
ยังมีกิจกรรมอื่นน่าสนใจเยอะเลยเหรอฮะ
จะชูว่าโอเคงานนี้เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับดีไซน์นะครับไอเดียก็ต้องใส่ลงไป อ๋อบูธของแต่ละ
คนเนี่ยก็ต้องมีดีไซน์ คือแค่เดินไปถึงหน้าบูธก็รู้ อ๋ออันนี้มีดีไซน์อย่างนี้ เรียกว่าสู้กันสุดๆครับ ครับผม
รวมถึงเรื่องของทางวิชาการนะครับการให้ความรู้นะครับ
ซึ่งเป็นดีไซเนอร์ชื่อดังนะครับจากทั่วทุกมุมโลกมาบรรยาย นะครับ โอ้ดี จังฮะ
คาดว่ากลุ่มพวกนิสิตนักศึกษาก็ คิดว่าน่าจะสนใจที่จะเข้าไปฟังครับ
เพื่อเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆ จากสถาปนิกชั้นนำครับ
เขาเป็นคนรุ่นใหม่มาเรียนรู้มาสืบทอดได้

เราจะมีการจัดแสดงนะครับผลิตภัณฑ์เพื่อวัสดุก่อสร้างสีเขียว นะครับ ครับ
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เราได้จัดไว้ให้ผู้ชมได้มาดูแล้วว่าตอนนี้เทรนด์เรื่องของตรงนี้มันก็มาแรงนะฮะ ครับ
การเลือกวัสดุก่อสร้างให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นะครับอือฮึ
หรือว่าการรับสมัครงานจากผู้แสดงสินค้าในงาน

การเจรจาการค้าจับคู่ธุรกิจมีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วครับผม

เพราะว่าตอนนี้การตอบรับจากทั่วโลกเข้ามาอยู่ในบ้านเราเยอะเลย
นะฮะคุณสุภาแมนครับเชิญชวนหน่อยฮะ
ก็สำหรับเอ่อผู้ที่สนใจนะครับ อยากจะให้ไปชมสัมผัสนวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีนะครับครับ
ในส่วนของงานสถาปนิก หกสิบ เนี่ยระหว่างวันที่ สองถึงเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถลงทะเบียนเข้าชมงานล่วงหน้าได้ที่
คนในแวดวงการออกแบบวัสดุก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ สถาปนิกวิศวกรผู้รับเหมา
นักพัฒนาอสังหานักลงทุนตัวแทนภาครัฐเนี่ยอยู่ในงานนั้นหมดนะฮะ เชิญเลยครับ
ถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ
คุณสุภแมนมันคามาให้รายละเอียดตรงนี้

นัดกันไว้เลยนะฮะตั้งแต่วันที่สองถึงเจ็ดพฤษภาคมนี้ครับ